กลับมาในช่วงนี้ไม่รอช้าไปหาอะไรเข้าปากกันดีกว่า
แน่นอนค่ะเอาใจน้องใบตองเพราะว่าเธอชอบกล้วยปิ้ง
ใช่นะคะเพราะว่ากล้วยปิ้งที่จะพาไปทานไม่ธรรมดา

คุณดูสิคะมีหลากหลายไส้นะคะที่เห็นอยู่ก็มีไส้มันม่วงใส่ฟ้อยทองไส้เผือก
นี่คือกล้วยปิ้งยัดไส้ขนมหวานของนายครองศักดาศรีสัง
เป็นชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เจ้าของผลิตภัณฑ์กล้วยปิ้งคิงคองเจ้าเดียวในบ้านโป่งค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่าที่บ้านปลูกกล้วยน้ำว้าไส้พันไส้ขาวมากว่าสิบปีนะคะ
พอปลูกเยอะก็เลยเอามาแปรรูปทำเป็นกล้วยปิ้งแบบโบราณ
ปิ้งบนเตาถ่านเปลือกไม้กินคู่กับน้ำเชื่อมสูตรพิเศษนี่แหละ
แต่ปัจจุบันก็ต่อยอดด้วยการเพิ่มทางเลือก

เพิ่มอะไรให้กับลูกค้าได้มีความสุขในการรับประทานนะคะ

คือแบบแรกเนี่ยแบบดั้งเดิม
ราดน้ำเชื่อมอันนี้ก็สำหรับผู้สูงอายุหรือ
ใครที่ชอบทานแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ
ปิ้งย่างบนเตาถ่านเปลือกไม้แบบนี้
หอมเอามาทุบหน่อย แบบนี้
โอ้โหมันฉ่ำเหลือเกินความหวานของกล้วย

กับสูตรของเขากับความร้อนที่กำลังพอเหมาะ

นี่คือแบบดั้งเดิมนะแบบแรกนะแบบแรกนะ
ก็ประกอบไปด้วยใส่ฝอยทองมันม่วงทองหยอดมะพร้าวเผือก
ข้าวเหนียวมูลก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นคนทำงาน

และอีกแบบหนึ่งเอาใจน้องหนูนะคะ
ก็คือกล้วยปิ้งแบบภูเขาไฟ

ราดด้วยท็อปปิ้งอย่างเช่นผงโกโก้ช็อกโกแลต

ก็เพิ่มรสชาติอีกทางเรื่องหนึ่งเด็กอาจจะชอบทานโกโก้

มาโรยใส่ก็เพิ่มความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ไม่ใช่ขายแค่หน้าร้านนะคะคุณผู้ชม
ใครที่เข้าไปในเฟซบุ๊กเนี่ยไปดูได้เลย
ขายอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ
เข้าไปที่เฟซบุ๊กกล้วยปิ้งคิงคองเจ้าเดียวในบ้านโป่ง
โลโก้ก็เป็นรูปคิงคองตัวสีดำนี่แหละ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางการจำหน่ายให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด
มีบริการส่งถึงที่ด้วยนะคะ
ส่วนราคาค่ะไม่แพงเลยรสชาติดั้งเดิมห้าลูกยี่สิบบาท
แบบคิงคองรวมไส้นี่นะคะแบบนี้สามสิบบาท
หรือแบบกล้วยปิ้งภูเขาไฟก็แค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น

จริงถ้าหากไปจัดจานสวยหาอะไรมาประดับตกแต่งนี่ขายได้ดีเลยนะคุณ
ใช่ หิวกล้วยปิ้งไอเดียเขา